สวัสดีครับ ไหว้ก็พอไม่ต้องสักการะแหม

วันนี้หมอไก่จะมาพูดถึงเรื่องของ
ลับในการไหว้พระจันทร์
วันนี้เนี่ยทำไมถึงเป็นวันไหว้พระจันทร์มันมีความสำคัญยังไงบ้างหมอไก่

จริงเนี่ยมีมาตั้งแต่แบบสมัยโบราณแล้ว นะคะโอ้โห ค่ะ

ที่เขายังรบกันอยู่เลยสมัยนู้น

เขาเรียกว่าเป็นพิธีในราชสำนัก

จะเป็นราชกิจของฮ่องเต้ที่จะมีการ
ไหว้พระจันทร์แล้วก็ไหว้พระอาทิตย์ด้วย
ไหว้พระอาทิตย์ด้วยเหรอ ใช่ค่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการไหว้พระอาทิตย์ด้วย
ควบกับการไหว้พระเสื้อเมือง พระเสื้อเมืองอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับไหว้ศาลหลักเมือง ของ
ว่าของไทยอะไรประมาณนี้นะคะหลังๆเนี่ยก็มีการแบบเผยแพร่ สู่สาธารณชนนะคะ ค่ะค่ะ
โดยการไหว้พระจันทร์เนี่ยเราจะเป็นการไหว้เพื่อเป็นการบูชาเจ้าแม่กวนอิม นะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเวลาที่ไหว้พระจันทร์เนี่ยจะถามว่า ครับ
สมมุติว่าใครที่ทำการค้าขายอยู่ก็คือให้ลูกค้าเอ็นดูเราเลือกซื้อของจากเรา
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าทำงานแบบเป็นแบบทำงานบริษัทหรือว่าองค์กรนะ
ก็คือหมายถึงว่าให้ผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาถ้าสมมติเราทำงานแล้วเนี่ย
ไม่มีใครเห็นผลงานของเราอะมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ

แล้วถ้ายิ่งใครทำอยู่แผนกฝ่ายขายหรือว่าเป็นเซลล์
ควรจะต้องรีบยกไม้ยกมือขึ้นมาไหว้ดวงจันทร์ในวันนี้
ใช่ค่ะยิ่งดีใหญ่เลยจะได้แบบมีเสน่ห์นะคะลูกค้าจะได้ชอบ
งั้นเอาอย่างนี้คือการไหว้พระจันทร์เนี่ยรวมแล้วหมายถึงการ
เพิ่มเสน่ห์ด้านเมตตามหานิยมให้กับตัวของผู้ไหว้
เพราะฉะนั้นหมอไก่บอกเลยว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างในช่วงกลางวันนี้
เพราะว่าคืนนี้เราจะต้องทำการไหว้อย่างยิ่งใหญ่

อย่างแรกเลยขาดไม่ได้เวลาไหว้เจ้าก็คือต้องมีดอกไม้ทูบเทียน
ต้องเป็นดอกไม้สีขาวด้วยไหมคะ
ดอกไม้เนี่ยควรจะเน้นเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลือง

เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีของพระจันทร์ ค่ะ
บางทีเราก็เห็นพระจันทร์เป็นสีขาวบางทีเราก็เห็นพระจันทร์เป็นสีเหลือง

อ่าใช่ทูบเนี่ยเป็นสามดอกแต่ว่าทูบเนี่ยบางทีเราอาจจะมีการต่อทูบ
คล้ายกับเวลาเตะฟุตบอลแล้วมีการทดเวลาบาดเจ็บ
ทดเวลาบาดเจ็บ
คือถ้าจุดแล้วมันหมดก็ต้องเพิ่มเติมอันใหม่เข้ามา
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไหว้เนี่ยเราจะมีเทียนแดงอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ
เทียนเนี่ยจะหมดทีหลังทูบอยู่แล้ว นะคะก็คือต้องมี การต่อต่อจนกว่าเทียนเนี่ยจะดับ อ๋ อ
ก็คือทูบต่อจนกว่าเทียนจะหมดแปลว่าเราจะต้องไหว้จนกว่าเทียนจะหมด

เป็นเทียนเหลืองได้ไหมเทียนขาวอย่างนี้ได้ไหม
เทียนเหลืองมันเป็นแบบว่าไหว้พระนี่ไหว้เจ้าต้องเป็นเทียนแดง

อ่าใช่เทียนแดงใหญ่มาก

ก็ คือ นะคะ อ่าจะมีน้ำชานะ มีสองน้ำนะคะ

น้ำชาแบบอะไรในตู้เย็นอะไรอย่างนี้

อ๋อ ไม่งั้นเดี๋ยวพระจันทร์เป็นเบาหวานนะฮะ นะ

น้ำเปล่าเนี่ยสำคัญมาก นะคะอืมยังไงคะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เป็นแบบเป็นสื่อกับดวงจันทร์

ดวงจันทร์จะมีอิทธิพลกับเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลง

คือจำเป็นจะต้องมีขนมไหว้พระจันทร์ไหม

จะเป็นแบบว่าขนมที่มันมีลักษณะเป็นทรงกลม

เดี๋ยวไหว้แล้วลาก่อนแล้วเดี๋ยวจะกินให้ดู

จริงก็คือเป็นขนมที่มีลักษณะวงกลม
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นขนมไหว้พระจันทร์

แล้วต้องใช้ขนมเยอะขนาดไหนคะเป็นคู่หรือยังไงบ้าง
เป็นจำนวนคู่ คู่นี้ก็คือ หมายถึงว่าความรักความสามัคคีความเมตตา คู่ อืมค่ะ
นะคะแต่ว่าขนมเปี๊ยะเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง นะคะก็คือเราควรจะเลือกขนมเปี๊ยะที่เป็นไส้เจ ทำไมฮะ

เพราะว่าตะกี้เราบอกใช่ไหมว่าเป็นการบูชาเจ้าแม่กวนอิม

คุณชนะใจเย็นนะเดี๋ยวมันคว่ำนะคะ

เหมือน หน้าคุณ ชนะเลย ค่ะ อุ้ยโกงโกงหมดเลย อะ
รวมไปถึงขนมไห้พระจันทร์ก็ต้องเป็นไส้เจด้วย
ใช่ค่ะบางทีมันมีพวกไส้ไข่เค็ม
ไส้หมูไส้อะไรพวกนี้ก็คือต้องถามก่อน

ส่วนข้างหน้านี่คือยังไงเป็นตัวอย่างอีกเหมือนกันว่า

แล้วแต่ว่าเราสะดวกที่จะซื้ออะไร

ผลไม้เนี่ยจะเป็นสามหรือว่าห้าอย่างก็ได้
ผลไม้ที่คนนิยมนำมาไหว้ก็คือส้ม

ไตเกียกนี่คือหมายถึงว่าความเป็นมงคล

ส้มเนี่ยเราควรจะเลือกเป็นส้มแบบนี้ก็คือส้มสีทอง อ๋อ อ่าส้มสีทองนี่ก็คือเป็นสีของค่ะส้มสีทอง อ๋อ
ความมงคล ลูกเนี่ยก็ควรจะเลือกลูกที่มันเกลี้ยงๆสังเกตไหมเกลี้ยงๆมันๆ เกลี้ยงๆนี่ก็คือหมายถึงว่าหนทางชีวิตมันราบรื่น ค่ะ ครับ
แต่ผลไม้บางอย่างไม่ควรไหว้ อย่างเช่น
เช่นพวกมังคุดมังคุดเนี่ยหมายถึงว่าทำอะไรก็คุด
เดี๋ยวรักจะคุดนะคะนี่สำคัญ
อกหักรักคุดหรือว่าพวกน้อยหนาค่ะ

น้อยหนาเพราะว่าผิวมันเป็นขุขะ

ไม้มีหนามีขนผิวไม่เรียบ

นั่นแหละก็คือเขาไม่ไหว้กัน ค่ะ
นิยมก็จะมีส้มมีสาลี่มีแอปเปิ้ล ทับทิมกล้วยได้ ทับทิม
สามหรือห้าอย่างจัดไปเป็นเรื่องของผลไม้
ทีนี้ด้านหน้านี้คือจะเอามาทำอะไร
ทำต้มต้มอะไรไหมคะ ต้มไหมคะ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอาหารเจแห้ง

เจไฉเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าอย่างนะคะ

หมกยู่เนี่ยก็คืออยู่ด้านหน้าตรงนี้
เขาเรียกว่าเป็นเห็ดหูหนูดำ

ฮูกีนี่ก็คือฟองเต้าหู้

ก็คือบอกเขาว่าเซตอาหารจีน

ความหมายยังไงคะเต้าก็คือถังเงินถังทอง

แล้วอย่าลืมเทียนเถาจี้ด้วยข้างหน้า

เป็นกระดาษเงินกระดาษทองใช่ไหมค่ะ

อุปกรณ์ความงามด้วย คือยังไงคะหมอไก่

นำมาอาบแสงจันทร์ก็คือของที่
แบบว่าเสริมสวยเสริมความงาม
พวกของประทินผิวอะไรพวกนี้

น้ำหอม ลิปสติก ก็คือเครื่องประทินผิวความงามอะไร
เปิดไว้ตั้งไว้หวีเวอวางไว้กระจกกระเจิกวางกันไว้

เราควรจะตั้งของไหว้ในที่โล่งแจ้ง

ก็คือต้องดูว่าพระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่
เห็นด้วยแบบสัญชาตญาณอ่า สายตา
แบบพระจันทร์เต็มดวงแล้วเหมาะแล้ว

แต่ถ้ามีโอกาสเกิดฝนล่ะคะวันนี้

แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเห็นแสงจันทร์เพียงนิดเดียวต้องรีบไหว้เลย
ไม่งั้นคืนนี้อาจจะไม่ได้ไหว้

แม่ อ่านะ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นฮะ

คือผู้ชายเป็นใหญ่ต้องให้ผู้ชายเริ่ม
แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยเขาเรียกผู้หญิงเป็นใหญ่ ครับ

ผู้หญิงคนนั้นต้องไม่เกิดปีมะเสงด้วย

อันนี้ถือว่าเป็นปีชง อ่าใช่ปีชง

ไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระจันทร์หรือทำอะไรก็ตาม

ได้แต่ว่าต้องไหว้เป็นคนที่สอง สาม สี่ไป

ต้องมีวิธีการขอพรอธิษฐาน

เวลาที่เราอธิษฐานนะคะให้เราบอกชื่อวันเดือนปีเกิด

นะคะ ใช่ค่ะควรจะเน้นในเรื่องของ เน้นๆเลย

แบบให้คนเอ็นดูช่วยเหลือส่งเสริมเรา

มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์

คนที่โสดอยากจะไหว้ขอคู่
เหลือเกินช่วยแนะนำคนข้างผมหน่อยได้ไหม

ได้พบเจอกับคนที่ดีได้พบเจอกับเนื้อคู่สักทีนึงอะไรอย่างนี้
นี่ท่องทั้งวันเลยจนถึงคืนนี้ถ้าไม่สะดุดก้อนหินก็จะไม่ลืมนะคะ
อันนี้คือเป็นวิธีการไหว้แบบภาพรวมทั้งหมดหลังจากนั้นก็คือเทียนหมด
ลาแล้วก็นำขนมอาหารไปทานได้
ใช่ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาลาลายังไง

ก็คือเวลาเรายกจานขึ้นมาใช่ไหมคะ

จริงควรจะไหว้ควรจะลาทุกอัน
อ๋อ คือจับทุกอย่างเลย ใช่ค่ะ

เวลาเราลาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเอาเครื่องกระดาษสมมุติมีเครื่องกระดาษก็ให้เอาไปเผา นะคะ
ที่สำคัญน้ำ น้ำต้องทำน้ำเนี่ยที่เราได้รับอิทธิพลจากแสงจันทร์แล้วนะคะ โอ้โห คุณชนะคะ ไม่ใช่น้ำมนต์นะคะ น้ำยังไงคะ ดื่มกินเลย

พรมปะพรมพรมคนในบ้านเรา

น้ำชาเนี่ยคือเขาต้องเทใต้ต้นไม้ใหญ่

อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับในการไหว้พระจันทร์
คืนนี้อย่าพลาดนะคุณผู้ชม
ตั้งหน้าตั้งตาส่องดวงจันทร์กันให้ดีนะคะ

แต่ว่าวันนี้ต้องมีผู้โชคดีแน่นอน

เป็นสร้อยข้อมือด้ายแดงกังหันแชร์กง

และเป็นปีเตี้ยไม่ธรรมดา เป็นหินเปลี่ยนสี นะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าครบห้าธาตุ ยังไง
ดินทองน้ำไม้ไฟในทางโหรศาสตร์จีน
มีครบหมดอะ แน่นอนสามผู้โชคดีวันนี้ได้ไปนะคะท่านแรกได้แก่คุณคุณคุณคุณพานารินฟัวร่านะ
เกิดวันที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าถามมาเรื่องของธุรกิจการเงินการโยกย้ายไปต่างประเทศ
เรื่องความฝันไม่ค่อยจะดีสองเดือนนี้ที่ผ่านมา อ่านะคะ
เรื่องแรกก่อนเลยเรื่องของธุรกิจนะคะคือพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง
ในช่วงปีนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของแบบการคิดผิดตัดสินใจพลาด
บางทีแบบใจร้อนมั่นใจในตัวเองแล้วก็จัดเลยอะไรอย่างนี้
อาจจะต้องแบบว่าแบบคือปรึกษาคนรอบข้างผู้ใหญ่อะไรพวกนี้นะคะถึงจะดี

อย่าแบบตัดสินใจปุ๊บแล้วทำเลยมันอาจจะผิดพลาดได้
ในเรื่องของธุรกิจมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง
ก็คืออาจจะแบบมีการทำธุรกิจเพิ่มเติมและการขยายธุรกิจอะไรอย่างนี้

ย็น ใจเย็นนะการยกย้ายไปทำงานต่างประเทศต่างประเทศอย่างนี้ค่ะ
ในเรื่องของต่างประเทศมีเกณฑ์มาก
มีเกณฑ์แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับย้ายถิ่นภูมิลำเนาไปอยู่ต่างประเทศเลย

ใช่นะคะอาจจะแบบว่าถ้ายังไม่มีแฟน

ความฝันที่ไม่ค่อยดีต้องถามก่อนว่าฝันถึงอะไร

นะคะบางคนเนี่ยแบบฝันว่าตาย

อ่าตายนี่คือหมายถึงว่าหมดทุกข์หมดโศก
สิ่งที่แบบมีปัญหาอยู่เนี่ยมันจะหายไป

อ่าใช่บางคนอาจจะคิดว่าฟันหักดูเหมือนไม่มีอะไร
แต่ดิฉันเคยฝันอยู่ครั้งหนึ่งฟันหักย่าเสียเลยนะ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับความฝันมีหลากหลายรูปแบบ
ต้องบอกว่าฝันเกี่ยวกับอะไร

คุณชายานันนะคะ
คุณชายานันโกศลกิติอำพร
เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า

ขึ้นบัญชีข้าราชการครูครบหนึ่งปี
ได้บรรจุเร็วนี้หรือไม่

ดวงชะตาของคุณเนี่ยเหมาะมากกับอาชีพครู

และดาวพระรหัสในดวงเขาคือไม่มีตกเสียและดีมาก

อนาคตมีโอกาสที่จะเป็นใหญ่ในสายงานของคุณ
ต้องถึงระดับขนาดเป็นผู้บริหาร

ก็น่าจะเป็นข่าวดี ประมาณช่วงกลางปี

อ๋อกลางปีหน้าที่จะถึงนี้

คุณชัยพัฒน์อินทะเตชะ
เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ถามมาเรื่องของการงานการเงินจะเป็นยังไงไปจนถึงปลายปีนี้
การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ก้าวหน้าดีนะคะ
แต่ว่าคุณต้องเหนื่อยเพราะว่าคุณทำงานเล่นแบบทำงานอยู่คนเดียว

เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าตัวเอง

ก็เลยเหมาหมดยกเข่งเลยก็เลยแบบเหนื่อยมากนะคะ
อันนี้จริงก็คือแบบอาจจะสั่งงานให้คนอื่นเขาทำบ้างก็ได้
ไม่งั้นก็แบบโอ้โหเหนื่อยจริงนะคะ
แล้วงานเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยทำงานต่างที่ต่างถิ่น

สมมุติว่าบ้านอยู่กรุงเทพไปทำงานอยู่ชนบุรี

ใช่ค่ะยิ่งไปไกลยิ่งดี
ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็เอานอกเขตก็ได้นิดนึง

ในเรื่องของการเงินนะคะตามพื้นดวงเป็นคนที่หาเงินเก่ง
หาเงินเก่งเก็บเงินได้แต่ว่าจะมีคนมาช่วยใช้

ผู้โชคดีวันนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณหมอไก่มากๆนะคะ มาแนะนำเคล็ดลับในการไหว้พระจันทร์สำหรับคืนนี้นะใครที่อยากจะเสริมเมตตามหานิยมอย่าลืมนำเคล็ดลับไปปรับ ขอบคุณหมอไก่นะครับ